คุณผู้ชมครับสารรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย
ปมระยะเวลาดำรงตำแหน่ง แปด ปี
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี
วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ
วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ล่าสุด
มีการวิเคราะห์แนวทางที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยฮะ
สารรัฐธรรมนูลแจ้งกำหนดการพิจารณาคำร้องของ
ประธานสภาผู้แทนรัศดรให้วินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูลหรือไม่
ซึ่งจากการพิจารณาพบว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมาย
และมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
จึงกำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือลงมติ
และอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง
วันที่ สามสิบ กันยายนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาครับ
ณห้องพิจารณาคดีชั้นสามศาลรัฐธรรมนูญ
ส่วนแนวทางการพิจารณาคดีนั้นอาจเป็นสามแนวทาง
คือหนึ่ง กรณีไม่เพียงพอที่จะวินิจฉัยได้
มีคำสั่งให้แสวงหาพยานเพิ่มเติม
แต่หากหลักฐานจากเอกสารมีน้ำหนักไม่เพียงพอ
ให้ฝ่ายผู้ร้องผู้ถูกร้องหรือพยาน
มาไต่สวนเพิ่มเติมและสาม หากหลักฐานครบถ้วนสิ้นข้อสงสัย
คณะตุลาการจะกำหนดวันนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติ
และนัดอ่านคำวินิจฉัยคำร้องครับ
คุณผู้ชมอยากรู้ปฏิกิริยาของท่านประยุทธ์ไหมฮะ
วันนี้ได้รับการเปิดเผยจากพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
คือท่านไปตรวจน้ำท่วมที่ลาดกระบัง
ท่านก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์ท่านก็ทำงานตามปกติ
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ส่วนคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญนั้นเป็นดุลพินิจ
ไม่อาจจะก้าวล่วงได้นะครับ
นี่คือปฏิกิริยาจากฝ่ายการเมืองครับ
เดี๋ยวรอติดตามดูกันนะคะ